มาดูตัวเลขของทุนกพกันหน่อยดีกว่าไหมครับ
คือกพเขาเป็นหมวกใหญ่ในการที่จะจัดสรรทุนต่างๆให้กับนักเรียนไทยค่ะ
นักศึกษาไทยไปศึกษาเล่าเรียนยังต่างประเทศ
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ตัวเลขของทุนกพนั้น
ล่าสุดพบว่ามีผู้ได้รับทุนเนี่ยประมาณ สี่พัน กว่าคนครับ
สถิตินักเรียนทุนและข้าราชการนะครับ
กำลังศึกษาและก็ฝึกอบรมในต่างประเทศ
ซึ่งตอนนี้อยู่ในความดูแลของสำนักงานคณะกรรมการ

ประมวลล่าสุดครับวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ
พบว่ามีนักเรียนทุนทั้งหมดประมาณ สามพันแปดร้อยยี่สิบเก้า คน
ในจำนวนนี้ก็แบ่งเป็นนักเรียนทุนรัฐบาล สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ คน
ข้าราชการที่ลาไปเรียนอีก หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คน
และนักเรียนทุนอื่นอีก ห้าร้อยห้าสิบ คนครับ
ถัดมาครับเราไปดูกันบ้างว่าแล้วมีประเทศไหนบ้าง

อันดับหนึ่งครับ ที่นี่คุณเขมสอนก็เคยไปเรียนมา
สหราชอาณาจักร เป็นทุนตัวเองนะครับ แต่ ไม่ถูกฟ้องร้อง แต่ แต่เป็นทุนตัวเองค่ะ เป็นทุนตัวเอง อย่างนี้ไม่ถูกฟ้องร้อง ค่ะ
ที่สหราชอาณาจักรเนี่ยมีจำนวนนักเรียนทุนที่ไปเรียนถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสาม คนนะครับ
ถือว่าเป็นประเทศที่มีนักเรียนทุนไปศึกษามากที่สุด
รองลงมาก็คือสหรัฐอเมริกาครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า คน
ญี่ปุ่นครับในแถบเอเชียนี้มีอยู่ สองร้อยห้าสิบเก้า คน
เยอรมนีก็มีอยู่ สองร้อยยี่สิบสี่ คน
ออสเตรเลียนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสอง คน
ส่วนฝรั่งเศสนั้นมีอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ด คน
แล้วก็ประเทศอื่นๆก็จะจำนวนลดหลั่นกันลงไปครับ
สำหรับสถิตินักเรียนทุนรัฐบาลที่กำลังศึกษา
แยกตามกลุ่มวิชาแล้วก็ประเภททุนมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง
วิชาที่มีนักเรียนทุนมากที่สุดก็คือ
ศึกษาต่อด้านวิศวกรรมศาสตร์จำนวน สามร้อยเจ็ดสิบสี่ คน
รองลงมาก็คือด้านชีววิทยาครับจำนวน สองร้อยยี่สิบเก้า คน
ด้านฟิสิกส์จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คน
วิชาวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์อีกจำนวนประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คน
แล้วก็มีวิชาอื่นอีกนะครับสัดส่วนตัวเลขก็ลดหลั่นกันลงไป
ปิดท้ายกันที่ตัวเลขสถิตินักเรียนทุนอื่นที่กำลังศึกษา
มีทั้งหมดตอนนี้ ห้าร้อยห้าสิบ คนนะครับ ก็แยกตามแหล่งทุนแล้วก็ประเภท
พบว่ามีนักเรียนทุนส่วนตัวจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบสี่ คน
ทุนธนาคารแห่งประเทศไทย สี่สิบสอง คน
ทุนจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย สามสิบห้า คน
ทุนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สามสิบสี่ คน
ทุนบริษัทปูนซีเมนไทยจำกัดมหาชนจำนวน ยี่สิบเจ็ด คนนะครับ
ขณะที่ทุนมหาวิทยาลัยมหิดลนั้นที่กำลังเป็นปัญหานักเรียนหนีทุน
เป็นกรณีที่พูดถึงกันอยู่ณขณะนี้มีจำนวน ยี่สิบเอ็ด คนนะครับ
ก็เป็นการรวบรวมข้อมูลนะครับมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
นี่คือตัวเลขของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เกือบเกือบ สี่พัน คนที่ไปเรียนต่อต่างประเทศ